เพราะว่าเราเนี่ยนะได้รับการยืนยันจากผู้ผู้จัดการส่วนตัวค่ะของคุณปามี่นะคะ
เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของปามี่แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ผู้ชมหลังจากที่ปามี่นะปล่อยเพลงซ่อนกลิ่นฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง

ชิงพื้นที่สื่อโซเชียลได้มากทีเดียวนะ
คือเขาปล่อยคอร์ดกีต้าให้แฟนเพลงเนี่ย
ทำนองร้องเองก่อนจะออนแอร์เพลงจริงพร้อมเอ็มวี
งานนี้ค่ะสร้างความฮือฮาให้กับวงการเพลงสุดเลยนะ

แล้วก็มีคนชมว่าพี่ปามี่นั้นคืออาร์ติสตัวแม่จริง
คั้นความรู้สึกจัดเพลงคิดถึงได้ซึ้งกินใจมากๆเลยค่ะ
ในวันที่เราหายไปแล้วเรานั่งทำงานอยู่
ไม่มีใครเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ถูกไหมคะ
แต่ว่าพอวันหนึ่งผลงานมันออกไป
มันถูกพิสูจน์มันถูกชอบมันถูกพูดถึงอะไรอย่างนี้
มี่ก็รู้สึกย้อนกลับไปนึกถึงวันนั้น
ที่มี่นั่งอยู่ในห้องนั่งทำงานอย่างหนักค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะที่วันเวลาเหล่านั้นมันคุ้มค่า
อะไรก็ตามถ้าเราหวังดีกับสิ่งที่เราทำ
มันจะออกมาดี แล้วก็รู้สึกมันเป็นผลดีด้วยค่ะ
แล้ววันนี้ก็เห็นผลแบบชัดเจนมาก

สดใสแล้วก็สวยขึ้นจังเลยค่ะ
ผมจากไปอันนี้ดูแลตัวเอง

ลีนสิเจอกี่ปีคุณไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ
ถ้าวันไหนรู้สึกอยากออกกำลังกายก็ไปออก
แล้วก็พยายามเพราะว่ามี่ก็อายุมากขึ้นเรื่อยครับ